มีคนร้ายยิงตำรวจสภกระนวลจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหมือนตำรวจเขาก็พยายามจะไปตรวจค้นเพราะว่าดูมีพิรุธแต่ว่ายิงใส่
ล่าสุดตอนนี้ก็เชื่อว่าน่าจะหลบซ่อนอยู่ในป่าในพื้นที่ละ
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้ตำรวจจับให้ได้
เขาก็กังวลใจกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยกัน
นะคะเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสวนยางพารา
ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเลยที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
คนร้ายใช้ปืนยิงร้อยตำรวจรีนเรศนาคศรีอายุห้าสิบสี่ค่ะ
รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามปฏิบัติหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.กระนวน
กระสุนเข้าท้องบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็เลยบอกว่า คือวันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็ลงพื้นที่ไปดูร่วมกับทางตำรวจคือร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็ไปเก็บกระสุนปืนที่ตกอยู่เป็นกระสุนจุดสองสองนะคะ
คุณผู้ชมคะมันมีรอยกระสุนฝังอยู่ที่ต้นยาง
หลายสิบต้นมากนะเนี่ยค่ะกระสุนฝังอยู่นะคะ
คือตำรวจสพกระนวลบอกว่าวันเกิดเหตุ
ตำรวจสายตรวจสี่นายขับรถตรวจราในพื้นที่
เห็นวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอย
ลักษณะน่าสงสัย เรียกให้หยุดเพื่อจะตรวจ
แต่วัยรุ่นขี่หนีค่ะตำรวจก็เลยเข้าไปในซอย
ผู้ต้องสงสัยนอนอยู่บนเปรย์ ตำรวจแสดงตัวขอตรวจค้น
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ลุกขึ้นแล้วเดินหนีเดินเข้าไปในทุ่งนา
ตำรวจเลยแบ่งกำลังตามตัวผู้ต้องสงสัยจนเนี่ยตามมาถึงสวนยาง
ตำรวจอยู่ห่างจากผู้ต้องสงสัยยี่สิบเมตร
ผู้ต้องสงสัยเดินหลบเข้าไปกลางสวนยางเลยนะคะ
พอเข้าไปกลางสวนยางปุ๊บยิงใส่เลย ครับ
ใช้ปืนทั้งปืนสั้นปืนยาว เหมือนกับกระหน่ำยิงใส่เจ้าหน้าที่อะค่ะ
กระสุนโดนตัวทางตำรวจจนได้รับบาดเจ็บอย่างที่บอกนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สวนยางตรงที่จุดเกิดเหตุ
อย่างที่บอกก็มีร่องรอยกระสุนเยอะเลย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าได้ยินเสียงปืนเป็นโอ้โหหลายสิบนัดเป็นสิบห้านาทีอะค่ะ

คือแม่ของเขา

บอกว่าตอนนี้ คือลูกชายออกมาจากคุกเมื่อปีที่แล้ว

ก็ตระเวนไปนั่นไปนี่มีภรรยาไปเรื่อย

ไม่รู้ว่าลูกเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยซ้ำ
เพราะเข้ามาในพื้นที่ไม่ได้ติดต่อพ่อแม่เลยนะคะ

บอกลูกชายต่อสู้ขัดขวางการทำงานของตำรวจ

ก็เลยอยากจะร้องขอตำรวจว่า

ให้ในนุลูกแม่เนี่ยมอบตัวค่ะ
แม่ต้องขอโทษก่อน

ยังไงก็ให้พ่อกับแม่รู้ก่อน

ก็ให้แม่กับพ่อคุยอย่างนี้ก่อนนะคะ
แค่นี้แหละค่ะ มันไม่เคยพบเคยเจอ
ส่วนตำรวจที่ถูกยิงบาดเจ็บ

ผ่าตัดนำกระสุนออกแล้วนะคะ

ก็มีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ

คาดว่าก็น่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่
ก็เลยบอกว่าอยากให้จับตัวให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ อ่า